คุณผู้ชมดูหน้านะ มันเป็นรอยรองเท้าใช่ไหม
คือเหมือนกระทืบจนกระทั่งคือขยี้จนรอยรองเท้า
มันปั๊มบนหน้าเนี่ยใช่ไหมคุณผู้ชม เนี่ยครับ
ตาปิดปากแตกครับแล้วก็มีรอยรองเท้าประทับอยู่ที่แก้มด้วย
ส่งโรงพยาบาลสันทรายกลางดึกเลย ไปถามก็คือ
ขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บขี่รถมาตามถนนมีวัยรุ่นขี่รถตามมาหลายคันเลยแล้ว
พอไล่กันทันปั๊บเอาเท้าถีบถีบล้มเสร็จปั๊บเจ็บสิครับ
สำหรับบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยซอยบริเวณนี้บ้านเรือนเนี่ยคืออยู่ห่างๆห่างๆห่างกันนะครับ
ชาวบ้านเขาก็อาศัยนะเหมือนเป็นทางผ่าน
นักข่าวไปสอบถามพันธบทเอกสัมพันธ์สิริมา

เดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกที่เกิดเหตุ
และช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่แน่ชัด
แล้วก็จะตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ
โอ้โหพี่โดนไปช้ำในแล้วมั้งเนี่ย